เราไม่มีพฤติการหลบหนีไม่เคยคิดที่จะหลบหนี
ไม่เคยไม่เคยมีอะไรตามที่ตาม ที่ ข่าวออกไปเลยสักอย่างข่าวออกไป เนาะ บางที
เอาจริงแล้วอะไปทุกรอบเลยแล้วก็ไปก่อนหน้าวันซะด้วยซ้ำตาม
เราก็ทำตามระบบของกระบวนการยุติธรรมมาตลอด
คือตอนนี้ เราเราเราเครียดกันทุกวันนะนะ
เพราะว่ามันเป็นการเครียดเรื่องที่แบบ ไม่เคยเจออะไรที่แบบเราไม่มีงานอะ
ก่อนอื่นต้องบอกว่าเราเริ่มเข้าใจในกระบวนกฎหมายนะ
ก็เลยรู้สึกว่า วันนี้ผมว่าท่านก็ให้ความยุติธรรมนะ
ตอนนี้ยิ่งสถานการณ์อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณ มากๆเลยที่ที่วันนี้เราก็ได้ได้ได้เลื่อนไปเป็นเมษา
หมายถึงว่าเราก็ยังมีโอกาสที่ที่จะพูดคุยกับท่าน หมายถึงว่าคุยกับทนายคุยกับอะไรในใน ในมวลรวมที่มันดีขึ้นนะครับ
ก็แปลว่าเหตุผลที่ท่านเลื่อนเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของรายละเอียดท่านท่านบอกแค่ไหนอะคะ ค่ะคือพูดไม่ได้
เราไม่ได้ทราบอะไรในเรื่อง เกี่ยวกับสำนวนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเพราะว่า พอมาถึงอัยการเนี่ย ใช่
มันก็จะต้องเป็นเรื่องของในสำนวนของทางกฎหมายซะเยอะเรา ก็เราก็แค่มารับทราบในวันที่ที่เหมือนเจอพี่ อืม
พี่ค่ะ ค่ะมี ผู้ต้แต่อย่าลืมว่ามันไม่ใช่เราคนเดียวมี มีคน
อีกสิบแปด คน หา ค่ะ เครียดไหมคะ?
คือตอนนี้เราเครียดกันทุกวันนะนะเพราะว่ามันเป็นการเครียดเรื่องที่แบบไม่เคยเจออะไรที่แบบเราไม่มีงานเราไม่มีงานแล้วก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย
ความ เป็นคน มีมีชื่อเสียงด้วยค่ะมันเลยมันเลยกระทบกับชีวิตหลายๆอย่างเยอะมากอืมค่ะ แต่ก็ก็ในการรับทราบของกระบวนการทางกฎหมายเราก็เราก็ต้องตามขั้นตอน เก้า เดือนอะ
ซึ่งซึ่งอย่างที่พี่ๆเจอใบเตยกับพี่แมนทุกครั้งเราให้ความร่วมมือกับทุกหน่วยงานที่ผ่านๆมาแล้วก็รวมถึงรวมถึงมาจนถึงณวันนี้
ใช่ค่ะ เราก็รู้สึกว่าเราไม่มีพฤติการหลบหนี ไม่เคยคิดที่จะหลบหนี ไม่เคยไม่เคยมีอะไรตามที่ตาม ที่ ข่าวออกไปเลยสักอย่างข่าวออกไป เนาะ บางที
เราก็ทำตามระบบของกระบวนการยุติธรรมมาตลอด
อืมก็แปลว่าที่ทางอัยการเลื่อนไปวันนี้เรามีเวลาอีกประมาณหนึ่งเดือนก็ถือว่าอาจจะเกิดประโยชน์กับเราให้ได้รอบคอบใน เรื่องของ คือคือ
คือเราไม่ทราบว่าว่าเกิดประโยชน์หรือเปล่า แต่ว่าผมว่าท่านก็คงพิจารณาหลาย ๆ
หลายๆ คน เพราะว่า สำนวนต่างๆเนี่ยเอกสารมันเยอะมากเราเราเข้าใจทางกฎหมายเพราะว่าเพราะว่าเราเป็นคนเป็นคนส่งเอกสารทุกอย่างหลักฐานทุกอย่างให้เขาเอง
เรารู้ว่ามันมันละเอียดมากค่ะในตรงนี้
โอเคเนาะขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับไป สิบ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะครับ ค่ะ ก็ฝากบอกฝากผ่านพี่ๆไป

ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ